ส่วนข่าวต่อไปตำรวจโคราชท่านต้องโชว์ฝีมือแล้วนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองครั้งในรอบสองสัปดาห์
ถ้าเฉลี่ยคือสัปดาห์ละครั้งทำไมผมถึงจริงจัง
มันเป็นข่าวคนร้ายเนี่ยแอบเข้าไปในหอพักนักเรียนหญิง

เข้าไปครั้งแรกก็อาจจะหละหลวมแต่ว่าถ้าครั้งที่สองเข้าไปได้อีก
แสดงว่าอาจจะต้องทั้งในส่วนของการจับตัวคนร้ายด้วยและการป้องกันด้วยเนาะ
คือเข้าไปเนี่ยไม่ใช่แค่เงินหายไงไปลวนลามเด็ก
อันนี้สำคัญเลยอะ เนี่ยฮะตำรวจสพโพกลางนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายบุกเข้าไปในหอพักนักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนโคกรวดตัวเมืองนครศรีธรรมราชขอไปฮะนครราชสีมาครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารหอพักสามชั้นด้านหลังมีกำแพงกั้นนะ
แล้วมีลวดหนามล้อมรอบติดกับป่าละเมาะแบบนี้นี่นะฮะ
คนร้ายเนี่ยย่องเข้ามาช่วงตีสองนะครับโดยขึ้นไปที่ชั้นสอง
แล้วเปิดประตูห้องพักนักเรียนหญิงซึ่งตอนนั้นมีนักเรียนหญิงนอนอยู่
สองคนหลับอยู่คนร้ายได้เงินสดไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ
แล้วก็ใช้มือลูบคลำที่ขาของนักเรียนด้วยนี่นี่ตรงนี้มันน่ากลัวอืม
นะฮะจนเด็กตกใจตื่นร้องตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วคนร้ายก็หนีไป
เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำสองนะครับรอบที่สองในช่วงห่างกันสองสัปดาห์
นี่ฮะเราทำวันที่ให้ดูเลยครั้งแรกเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่หนึ่ง
ธันวาคมที่ผ่านมาครั้งที่สองสดสดร้อนร้อนนี่นี่นี่
ตามพาไปตีสองของเมื่อคืนนี่นะฮะครั้งแรกที่คนร้ายก่อเหตุนะครับ
มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นผู้ชาย
รูปร่างผอมสูงวิ่งหนีไปด้านหลังหอพักนี่แหละครับ
ครั้งนั้นคนร้ายเนี่ยบุกเข้าห้องพักสามห้องแล้วไปลุนลามนี่ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมืดมืดมืดวิ่งฟึ๊บไปเลยเนี่ยนะฮะ
ออกทางด้านหลังที่เป็นติดกับป่าไป คือเข้าไปลวนลามนักเรียนหญิง
แล้วขโมยเงินหนีไปด้วยตอนนี้ภาวะกันทั้งโรงเรียนแล้วครับ
ท่านภูมิในการโรงเรียนให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
ที่ซ้ำเป็นรอบสองแล้วเนี่ยตำรวจท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอก
ลงพื้นที่ไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายซึ่งคาดว่าจะเป็นรายเดียวกับที่ก่อเหตุ
ครั้งแรกนั่นแหละ จะจับกลุ่มตัวให้ได้เขาบอกแบบนั้นถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
โชว์หน่อยนะครับพรุ่งนี้ผมอยากอ่านว่าท่านจับได้แล้วฮะ